คุณผู้ชมคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปน่ารักค่ะ
ที่เป็นคู่ซี้ต่างสายพันธุ์ช้างกับสุนัข

ต่างไซส์ต่างสายพันธุ์แต่เขาสนิทกันมาก
เขาวิ่งเล่นกันนะคะที่ศูนย์ช้างเชียงใหม่
แล้วก็ช้างเชือกนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นขวัญใจชาวต่างชาติด้วยค่ะ

เป็นยังไงล่ะเขาวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนานนะคะ
หยอกล้อกันไปช้างกับสุนัขแบบนี้

นี่คือเพื่อนซีต่างสายพันธุ์ค่ะลูกช้างและสุนัขพันธ์ไทยนะคะ
วิ่งเล่นกันอยู่คลิปนี้เผยแพร่โดยแฟนเพจ
เฟซบุ๊กศูนย์บริบาลช้างภาคเหนือตำบลพระสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ทางทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุย
กับผู้ที่ก่อตั้งปางช้างแห่งนี้นะคะ
ซึ่งก็คือคุณเล็กแสงเดือนชัยเลิศ
หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องราวของคุณเล็กนะคะ
คุณเล็กเป็นหญิงสาวที่ร้องเพลงกล่อมช้างให้หลับได้
คุณเล็กก็เลยให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแบบนี้ค่ะบอกว่า
เรื่องราวนี้น่ารักมากเพราะว่าลูกช้างในคลิปมีชื่อว่านาวาน
เป็นช้างตัวผู้นะคะคลอดในศูนย์ตอนนี้สามขวบแล้ว
พังนาวานเป็นลูกช้างที่ร่าเริงมาก
ชอบเล่นกับสุนัขที่ทางศูนย์เลี้ยงไว้
แก๊งที่สนิทกันเขามีอยู่ประมาณสี่ตัวเขามีเป็นแก๊ง
มีเป็นแก๊งเลยเหรอมีเป็นแก๊งจ้า
วันไหนสุนัขไม่มาเล่นด้วยเนี่ยนาวานก็จะไปแกล้ง
ไปเอาเท้าไปเคลียร์ไปแย่ไปนั่งทับด้วยบางที

เดี๋ยวบางทีไปนั่งทับคืออยากจะให้เพื่อนมาเล่นด้วยไง
แกล้งเพื่อนแต่ไม่รู้หรอกว่าตัวเองไซส์ใหญ่
ว่าเพื่อนจะเจ็บหรือ เปล่า เอาเท้าไปเขี่ยหางไว้นั่งทับบ้างเรียกให้มาเล่นนะคะ เดี๋ยว เพื่อนร้องนะ
นาวานชื่อนี้รัฐมนตรีกัมพูชาเป็นคนตั้งให้ค่ะ
เพราะว่าเกิดในวันที่ท่านเดินทางไปพักที่ศูนย์ช้างพอดี
ความหมายดีนะคะแปลว่าทองคำ
พังนาวานก็กำลังดังในต่างประเทศแฟนคลับเยอะค่ะ

เหล่าอาสาสมัครที่มาดูแลช้างในศูนย์นี้ก็เป็นชาวต่างชาติด้วย
ที่ต้องการช่วยอนุรักษ์ช้างไทยของเรานะคะ
ก็เลยมีภาพน่ารักแบบนี้ไปเผยแพร่ในโลกโซเทียล
คนก็เลยโอ้โห เล่นกันมันมาก

บางทีก็กลัวนะถ้าเกิดโตกันมากกว่านี้แล้วยังวิ่งเล่นไล่จับกันอยู่

วิ่งไล่กันไป มา คือไปนั่งทับ เพื่อน เออ